อย่าไปคิดว่าเออคงไม่เป็นไรมั้ง

อยู่ในชุดกางเกงวอร์มนะขายาวนะครับ

ก็แต่ละคนก็ถือลูกบอลมาในมือด้วย

คนหนึ่งก็เดาะไปคนหนึ่งก็โยนไป

จังหวะที่ต่างคนต่างโยนต่างคนต่างดอก
บอลมันชนกันแล้วก็ลูกนึงมันเด้งออกไปริมถนน
โอ้โหมอเตอร์ไซค์ผ่านมาเขาเหยียบเขาหน่อยหนึ่งล้มเลยนะฮะ ค่ะ

เป็นผู้หญิงที่ขี่มาแล้วมากับเด็กนะ

เด็กหญิงอายุประมาณหกเจ็ดขวบนะ
นั่งอยู่เบาะหน้านะครับมาด้วยกัน
ผู้หญิงคนขี่ก็ไม่ได้สวมหมวกกันน็อกด้วย

โชคดีที่เขาก็มาไม่เร็วแล้วเขาก็เบรกทันนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นริมถนนในพื้นที่หมู่หก
บ้านใต้ศาลตำบลบ้านนาอำเภอบ้านนา
จังหวัดนครนายกนะครับ
เนี่ยน้องผู้ชายสองคนเนี่ยเขาก็คงไม่ได้คิดอะไรไง
เดินถือลูกบอลเดาะกันไปเดาะกันมา

จังหวะหนึ่งมันโดนกันเองพอดีแล้วมันกลิ้งหลุนไปนู่นอะ เนี่ยฮะ

ใช่ คือคันอื่นที่มาก่อนหน้าเขาก็จะโดนไม่โดนอยู่แล้วมาคันนี้พอดีเลย
คือเด็กผู้ชายที่ทำลูกบอลหลุดมือเขาก็วิ่งตามบอลไปนะ
พอเห็นเหตุการณ์แบบนี้ก็ยกมือไหว้ขอโทษคนขี่รถจักรยานยนต์นะครับ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็มาช่วยเหลือกัน
ผู้หญิงกับเด็กที่มากับจักรยานยนต์ที่ล้มก็บาดเจ็บเล็กน้อยนะเป็นแผลถลอก

เขาก็เอามาแชร์ให้เห็นกันว่า อุทาหรณ์ชั้นดีเลยเรื่องนี้
ถ้ากระบะเบรกไม่ทันนี่มันก็จะใหญ่กว่านี้